ก่อนหน้านี้นี่ก็มีข่าวว่ากระเป๋าเดินทางยังไม่มานะครับ
เมื่อวานนี้จนต้องยืมเสื้อแล้วก็รองเท้า
เพื่อนในทีมที่มีกระเป๋าแล้วมาใส่ซ้อม
นะครับเนื่องจากกระเป๋าเดินทางยังตกหล่น
ล่าสุดเนี่ยทางทีมงานที่เกาะติดการทำข่าวก็
รายงานว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ยมาครบทุกคนแล้ว

กลัวจะไม่ทันไงกลัวติดแล้วจะแห้งไม่ทัน
ก็เลยต้อง รีบเอากลับไปติด

ของที่ระลึกอีกราวสิบหลังด้วยกันนะครับที่ยังไม่ตามมา

ไม่ใช่เป็นแค่กระเป๋าสัมภาระของนักเตะ

พวกอุปกรณ์สเกาะฮาร์ดดงฮาร์ดดิสที่มีข้อมูลคู่แข่ง
อันนี้คือไม่รู้ว่าได้คืนมายังนะในในชุดเนี้ย

แล้วกันแต่ว่าแน่นอนว่ากระเป๋าไม่มา
ถือว่าจะมาแล้วแน่นอนว่าต้องฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ

ก็เพิ่มความเข้มข้นระหว่างการซ้อม
ด้วยการลงเล่นเกมครึ่งสนามแล้วก็เกมเต็มสนามนะครับ
พร้อมกับฝึกแท็กติกลูกสูตรต่าง
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักมากขึ้นนะครับ
หลังจากที่สภาพร่างกายเริ่มคลายอาการล้าจากการเดินทางได้แล้วนะครับ
ส่วนการเจอกับโปรตูเกตโค้ดหมีก็บอกว่าแน่นอนว่าไทยเป็นรองแน่นอนแหละ
หลายทีมก็อาจจะมองว่าไทยเนี่ยเป็นรองโปรตูเกตอยู่แล้ว
แต่ลูกทีมมั่นใจมีสปีริตดี
วางแผนการเล่นไว้แล้วว่าจะใช้วิธีไหนในการเจอกับโปรตุเกสนะครับ
แน่นอนว่าโปรตุเกสเนี่ยก็มีนักเตะที่อันตราย สี่ถึงห้า คน
แล้วก็โปรตูเกตชุดนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดนับตั้งแต่ที่เขามีมาเลยนะครับ
ต้องสู้เต็มที่แล้วก็วางแผนการเล่นอย่างรัฐกลุ่ม
แล้วก็ต้องเล่นอย่างละเอียดด้วยกันนะครับ
ร่วมกับโปรตูเกตโมโลโกแล้วก็หมู่เกาะโซโลมอน
นัดแรกทีมชาติไทยจะพบกับโปรตูเกต
คืนวันจันทร์ที่สิบสามกันยายนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืน
ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมโตเล็กทีมชาติไทยกันได้
ก็เลื่อนการแข่งขันมานะครับสำหรับฟุตซอลชิงแชมป์โลก